เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปงานส่งน้ำพระธาตุยาคู

แล้วก็มีการจัดทุงเนี่ยเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นทะเลทุงเลยกว่า หนึ่งพันหกร้อย ต้น
รวมถึงมีนางรำมารำบูชาเกี่ยวกับการบูชาพระธาตุด้วย
น่าสนใจมากยิ่งใหญ่อลังการมากอีกหนึ่งงานที่จังหวัดกาลสินนะคะ
นี่คือภาพบรรยากาศของขบวนแห่ในพิธีเปิดงานวิสาขปุณมี
ประเพณีส่งน้ำพระธาตุยาคูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จังหวัดกาฬสินธุ์จ้า
ซึ่งปีนี้เขาจัดยิ่งใหญ่อลังการไม่แพ้ทุกปีที่ผ่านมาเลยนะคะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะมีประชาชนชาวจังหวัดกาลสิน
จากสิบแปดอำเภอพร้อมใจกันแต่งกายด้วยชุดไทยพื้นบ้าน
มาร่วมเดินขบวนแห่กันเป็นพันคนเลยค่ะ
ตลอดทางนะคะเดินขบวนเขาจะมีการโปรยดอกไม้ไปตามทาง
แล้วก็ตะโกนคำว่าสาธุไปด้วยแบบนี้

ใช่แล้วแล้วที่เห็นอยู่นี่คือบรรดานางรำที่มาร่วมฟ้อนรำบูชาบวงสวง
พระธาตุยาคูกันนะคะครับเมื่อขบวนเนี่ยเคลื่อนเข้ามาจนถึงพระธาตุยาคูแล้ว
ประธานในพิธีก็จะทำการกล่าวเปิดงานพร้อมกับทำพิธีบูชาบวงสวงพระธาตุ
โดยมีนางรำทั้งหมดที่เราเห็นเยอะมากเลยก็คือ หนึ่งพันห้าสิบ คนคุณชนะ
คนนี่ไม่ใช่จำนวนน้อยนะ คนค่ะ
มาร่วมร่ายรำแสดงความสักการะพระธาตุถือว่าเป็นภาพที่สวยงามมาก
สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ที่เข้าร่วมงานเป็นอย่างมากเลย
เท่านั้นยังไม่พอนะถ้าสังเกตภายในงานเนี่ย
จะเห็นว่าทั่วทุกพื้นที่เต็มไปด้วยอะไรคะคุณชนะ
สีสันสวยงามถูกต้อง มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลัง
รอบตัวเต็มไปด้วยทุงแบบที่คุณชนะบอกจริง
เพราะว่าในงานนี้เนี่ยเขามีทุงมากกว่า หนึ่งพันหกร้อย ต้นคุณดูสิ
ขนาดนางรำรำอยู่นะเรายังเห็นแบบตะการตาไปด้วยต้นทุงแบบนี้นะคะ
ทำให้พื้นที่แห่งนี้กลายเป็นทะเลทุงที่สวยงาม
ให้นักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ที่ร่วมงานมาเก็บภาพความประทับใจกลับไปอีกด้วย ครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะภายในงานประเพณีเขาไม่ได้มีแค่ความสวยงาม
ความอลังการเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่เขายังมีการแสดงแสงสีเสียง
มีการแสดงที่สร้างความสนุกรวมถึงนิทัศกาลเฮือนอีสานค่ะ
พร้อมกับมีตลาดนัดย้อนยุคเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ที่มาเข้าร่วมงาน
มาเดินชิมเดินช็อปเดินชมของดีของอร่อยของจังหวัดกาลสินอีกด้วย
สำหรับใครที่อยากจะไปร่วมงานนะคะอยากไปดูความอลังการความสวยงามของทะเลทุง
หรือชมความสนุกสนานต่างในงานยังคงไปกันได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
งานเขาจะจัดไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ยังมีเวลาไปกันได้
เสาร์อาทิตย์จันทร์เป็นวันหยุดพอดีใครมีโอกาสอยู่จังหวัดใกล้เคียง
อยู่ที่จังหวัดกาลสินก็แวะเวียนไปร่วมงานไปเที่ยวงานกันได้
กาลสินนี่เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะที่เขามีวัดที่เยอะอยู่พอสมควร
แล้วก็มีกิจกรรมที่เป็นประเพณีพื้นบ้านประเพณีท้องถิ่นแบบนี้จัดอยู่เป็นประจำเลย
ใช่แล้วแล้วก็เป็นการอนุรักษ์สืบสารประเพณีตั้งแต่สมัยโบราณ
ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้รู้ว่าในสมัยโบราณเรามีประเพณีดีแบบนี้
อนุรักษ์สืบสารกันเอาไว้สืบทอดต่อไปยาวกันด้วยเป็นความภาคภูมิใจ มีโอกาสก็อยากจะให้ไปที่กาฬ